แต่คลิปต่อไปที่จะให้ดูนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
ไม่กี่ชั่วโมงคุณผู้ชมยอดคนดูเนี่ยเป็นล้านแล้วนะคะ
เพราะว่ามีชายคนหนึ่งเขาอัดคลิปวิดีโอขณะที่เขาเนี่ยไปจับชู้
ก็คือเขาเนี่ยเดินเข้าไปในห้องพักแล้วไปเจอแฟนของตัวเองอยู่กับชู้ในห้อง
โอ้โหแน่นอนล่ะคุณเดือดจัดซัดซะผู้ชายอีกคนนึงอะ
เลือดอาบหน้าไปเลยแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงนั้นไปดูคลิปคลิปนี้กันค่ะ
ผมไม่รู้เลย มึงลงไปมึงก็โดนอีกมึงโดนเพื่อนกูอีก พูด เจอเที่ยวที่ไหน เที่ยวเจอที่ไหน แล้ว ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ ทำไมไม่บอกกัน ไปที่คาราโอเกะ
ก็มันผมไม่รู้ไงว่าน้องเขามีแฟนผม วันเดียววัน คุยกันกี่วันคุยกันกี่วัน คุยกันวันเดียว
ไม่ผมไม่รู้ ไม่ได้ ถอดแต่ไม่ได้นี่ไม่ได้ สาบาน สาบานให้ฟ้าผ่าตาย ผมไม่รู้ ถ้าผมรู้ผมไม่ทำ คุยกันคนเดียวเหรอ
ผมมีแฟนอยู่แล้วผมไม่รู้ สาบาน ไม่ต้องมาเข้าใกล้กู
กูเลือกที่จะขึ้นมาคนเดียวดีกว่า แล้วกูเข้ามากูไม่รู้ด้วยว่ามึงมีอะไร
อันนี้พี่ผมให้พูดให้พี่สบายใจนะไม่มีอะไรกันแต่เกือบมีแต่ไม่มีอะไรกัน
ผมไม่ ไม่แข็ง ก็มี ทำอะไรกันบ้าง จูบ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้ไปพร้อมกันแล้วคิดเห็นยังไงบ้าง
คือหนุ่มผู้โพสต์เฟซบุ๊คที่ไปบุกห้องพักเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาเห็นตำตาเลยว่าแฟนสาวอยู่กับผู้ชายอีกคนนึงซึ่งเป็นชู้
เขาใช้คำนี้ก็เลยเข้าไปตีหัวผู้ชายจนเลือดอาบหน้าเลย
ในคลิปก็จะเห็นว่ามีเลือดอาบหน้านะคุณผู้ชม
แล้วก็ยังข่มขู่ด้วยนะบอกว่ามีพักพวกพร้อมกับมีปืนรออยู่ข้างล่างนะ
เขาบอกแบบนี้เอาตายได้เลยนะครับโดยฝ่ายชายที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ต่อสู้อะไรเลยอย่างที่คุณเห็นในคลิปแล้วก็อ้างพูดตลอดเลยว่า
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขามีแฟนแล้วก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรกันด้วย
หลังจากเรื่องนี้ถูกแชร์แล้วก็เผยแพร่ออกไปไม่กี่ชั่วโมงนะคุณผู้ชม
มีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ตำหนิไปที่ฝ่ายหญิงเยอะมาก
บอกว่าทำไมผู้หญิงถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหม
แต่ว่าคุณต้องมาฟังอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะ
คือฝ่ายหญิงเขาถูกตำหนิเยอะถูกกระแสสังคมต่อว่าทนไม่ไหว
เธอออกมาโพสต์ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นเธอเขียนแบบนี้

ว่าอย่ามาตัดสินชีวิตของเธอแค่โพสต์โพสต์เดียวนะ
เธอยืนยันว่าเธอเนี่ยเลิกกับฝ่ายชายคนที่โพสต์ไปแล้วค่ะ
แต่ว่าเธอยังถูกตามราวีอยู่
แล้วเธอก็แสดงสัญญาเช่าห้องบอกว่า
ห้องที่เธออยู่เนี่ยที่แฟนเธอบุกเข้ามาเนี่ยนะเป็นชื่อของเธอ
เป็นห้องของเธอสัญญาเช่าก็เป็นชื่อของเธอ

และตอนที่อยู่ด้วยกันเธอบอกว่าเธอเคยถูกกักขัง
ไม่ให้เข้าสังคมแล้วเธอเคยถูกทำร้ายร่างกาย

และฝ่ายชายเองก็เคยไปมีหญิงอื่นมาแล้วเหมือนกัน

ฝ่ายหญิงบอกนะคะว่าเธอยังไม่กล้าไปแจ้งความ
เพราะว่าถูกข่มขู่เอาไว้
หลังจากที่ฝ่ายหญิงออกมาโพสต์แบบนี้เห็นไหม

แนะนำเลยว่าฝ่ายหญิงควรจะไปแจ้งความ
ในข้อหาบุกรุกและทำร้ายร่างกาย
ถ้าหากฝ่ายชายมีปืนมาด้วยเนี่ยก็จะมีความผิดเพิ่มขึ้นไปอีกนะ
และในเวลาต่อมาคุณผู้ชม

ชายคนนี้ได้ลบโพสต์ทั้งหมดทิ้งไปหมดแล้ว ครับ
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงมันเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าเรื่องของความหึงหวงหรืออะไรแบบนี้
มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วมันก็มีความรุนแรงมาด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากฝากเตือนไปถึงครอบครัวแล้วกันเนาะหรือว่า
ใครที่มีปัญหาใจเย็นค่อยพูดค่อยจา ครับ